เมื่อสองทีมมหาอำนาจฟุตซอลไทยต้องมาห้ำหั่นกันเพื่อกรุยทางสู่แชมเปี้ยน
ความมันระดับ ห้า ดาวที่ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว
เป็นต้นไป และรับชมสดได้ทางกล่อง เอ ไอ เอส Playbox และแอปพลิเคชัน